พูดถึงติ๊กต๊อกดาวติ๊กต๊อกต้องมานะจ๊ะ

ฝันที่เคยฝันอะไรแบบนี้นะคะ
หลายคนก็เรียนแบบกันไปนะคะ

แล้วก็ดาราแห่กันแชร์สนั่นเลย
ล่าสุดนะบันเทิงไทยรัฐค่ะเจอแม่ชีตางแล้วนะคะ
แม่เนี่ยยังวิ่งงานอยู่นะคะแต่ก็ใส่หน้ากากอนามัยค่ะ
พกแจลกอฮอล์นะกลับบ้านเนี่ยก็อาบน้ำเลยค่ะ

ส่วนรอบนี้แม่สีตางค่ะจะมีทีเด็ดเตรียมคัมแบ็คกลับมาคืนชีพ

แม่สีตางเนี่ยเขาฝากเคล็ดลับดีนะ
ปั๊วปังแค่ไหนเดี๋ยวไปฟังแม่สิตางสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ

ก็จะกลับมาหรือไม่กลับเนี่ยก็ช่วยกันแล้วกัน
ความเด็ดยังเลยเดี๋ยวรอคิดกันก่อนนะ
ก็ทำคอนเทนต์ที่มันไม่เหมือนใคร ลองคิดอะไรที่มันไม่เดือดร้อนชาวบ้าน
หนึ่งไม่มีสอดเสียดล้อเลียนใคร เราคิดคอนเทนต์มา เรื่องตลกมีตั้งเยอะ
ลองหยิบมาสักเรื่องหนึ่งสิเราทำออกมาสักสิบห้าวิ
แล้วเรามาช่วยกันแชร์ความสนุกเรื่องเฮฮาหยุดเรื่องดราม่าเถอะ
ไม่เอาแล้วนะไม่มีเวลาด่ากับใครมาเป็นบ้ากับแม่นะคะ
แล้วเป็นบ้านแล้วรวยไวด้วย งวดนี้อะไรแจ๊กกะลีน
ไม่รู้รอแอนนากับแม่แหละ งวดนี้แม่ได้มาแล้วแวบๆหนึ่งกับหก

จากติ๊กต๊อกงวดนี้เลขอะไรแจ๊กกะลีน?
มันจบตรงนี้ได้ยังไงเออนะสไตล์ไทยรัฐจริงเลยคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าเขาเคล็ดลับเอาไว้ไม่ล้อเลียนใครไม่บูลลี่ใครนะคะ
แล้วก็หยิบตลกไม่ดราม่าแค่นั้นเองคุณผู้ชมค่ะ